เด็กนั้นก็เอาถุงพลาสติกมาทำเป็นเสื้อแล้ว
มีการศักดิ์ในเรื่องของร่างกาย

เธอคือคาร่าวิรันดานะครับ
เป็นแฟนสาวผู้ข้างไคร้เมซี่

แต่ว่าเมซี่เห็นแล้วเมซี่จะรู้สึกอย่างไรนะครับ
สักไว้ตรงต้นขาด้านข้าง

ระหว่างเกมบอลโลกรอบคันเลือกโซนอเมริกาใต้ที่อาร์เจนตินานั้นบุกชนะชิลี

เขาบอกว่าคาร่าเนี่ยบุกไปเนี่ยเขาไม่เข้านะ
แต่พอเปิดรอยสักให้รอปภดูโอเค ยอมไม่เข้า
รอพอนี่ยอมให้เข้าเพราะว่ามันไม่น่าใช่รอยสักหรอก
เปิดให้ดูต้นขามากกว่า เปิดให้ดูต้นขาเพราะว่าเห็นว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริง

จริงผมว่าต้องต้องเบลอหน่อยผมว่าไม่ค่อยโอเคนะอย่างนี้
มองเป็นศิลปะไป มองเป็นศิลปะไป

ก็มีการแชร์รูปหญิงสาวนิรนามรายหนึ่ง
ที่โพสต์รูปตัวเองลงไอจีหรือว่าอินสตราแกรมนะครับ
ก่อนถูกสังเกตว่าเงาของหญิงสาวผู้นี้เนี่ย
สะท้อนออกมาเป็นใบหน้าของลีโอเนลเมซี่ใช่เหรอ
ใช่ดิแล้วคุณดูดิมันพอดีกันเลยอะ เห็นไหม
ผมว่าเขาเอารูปไปซ้อนใกล้หรือเปล่าหรือยังไง
วิธีการของการสร้างแสงและเงามันทำได้ไม่ยากนะ
ทรงเงากับทรงหน้าของเมซี่คล้าย
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรูปของหญิงสาวรายนี้ก็ถูกแชร์มาระยะหนึ่งแล้วครับบนโลกออนไลน์
แว๊บนี่ตกใจเหมือนตรงไหนอ๋อต้องพิจารณาดีก็เหมือนอยู่นะครับ
ต้องมีกรรมวิธีในการผลิตภาพนี้แน่นอนนะครับ